แพทย์ที่โรงพยาบาลบ้านด่านที่บุรีลำ
ถึงกับพังงะผมเชื่อว่าเดี๋ยวท่านก็พังงะ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบกว่า

ดึงออกมาเนี่ยหนอนฮะ

คือมิ้วดูข่าวนี้ดูภาพนี้มิ้วไม่กล้ามองพี่อุ๋ย
เล็บหัวนิ้วโป้งเท้าเนี่ย

แค่เล็บขบให้พี่อุ๋ยให้มิ้วดูภาพเล็บขบ

นี่ให้ดูหนีบคีบหนอนออกมาจากเล็บขบอีกเนี่ยนะคะ

ตัวนี่ฮะโอ้โห ต้องกราบขออภัยจริงๆ เผื่อท่านกำลังทานข้าวอยู่หรือว่าทานรถด่วนอยู่
คือคุณหมอคาดว่า น่าจะเป็นเรื่องของของความเน่าของเล็บอะ
เพราะปกติลูกชายบอกว่าพ่อเนี่ยมีปัญหาเรื่องเล็บขบเนี่ย
เขาจะดึงเขาจะแงะเองแต่แต่ครั้งล่าสุดเนี่ยบอกว่าไม่ไหวแล้วลูก
มันปวดมากเลยพาไปโรงพยาบาล
หมอก็ดึงออกมาคาดว่าอาจจะมีหนองอะไรพวกนี้อักเสบ
แมลงวันมันเข้าไปไข่ทิ้งเอาไว้

ก็เตือนกันให้รักษาสุขภาพก็แล้วกัน ค่ะ